เนื่องมาจากการเสียชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
อย่างที่ท่านตามข่าวมานะฮะน้องเบลหรือว่าลัลลาเบลนะครับ
ไปรับงานที่บ้านย่านบางบัวทองที่เขาจัดปาร์ตี้ช่วงกลางวัน ถึงเย็นเย็น
เมื่อสิบหกกันยายนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
พาเธอขึ้นรถไปในสภาพหมดสตินะครับ
ไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเองย่านรัชดาท่าพระ หรือว่าตลาดพลูนะครับ

เมื่อคืนนี้สารอนุมัติหมายจับ
สำหรับพนักงานสอบสวนสนบุคโลที่ไปขอหมายจับจากศาลนะฮะ
สารท่านก็อนุมัติหมายจับเอาไว้สามข้อหานะครับ
เดี๋ยวก็จะ ทวนให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากที่ได้หมายจับจากศาลเนี่ย
ตำรวจที่ก็ประกบติดในน้ำอุ่นที่คอนโดมิเนียมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
หลังจากเรียกมาสอบปากคำอยู่สองครั้งนะครับ
แล้วก็ปล่อยตัวไปโดยยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตลอดทั้งคืนเนี่ยนะฮะที่ตำรวจสนบุคโลอยู่ที่คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่น
ย่านถนนรัชดาท่าพระเขตธนบุรีกรุงเทพนะฮะ

ใช่ค่ะคือก่อนหน้าที่จะมีการออกหมายจับออกมาเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปทำข่าวก็พยายามดูอยู่ตลอดแล้วค่ะ
น้ำอุ่นยังอยู่ในห้องพักหรือเปล่าครับคือน้ำอุ่นก็อยู่ที่ห้องพักในคอนโดมิเนียมตลอดนะคะ
นับตั้งแต่มีข่าวแต่วันหลังเนี่ยก็คือไม่ออกมาจากห้องเลยมีแค่น้องสาวซื้อข้าวซื้อน้ำเอาไว้ให้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูอยู่แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ใช่ทีนี้พอได้หมายจับจากศาลมานะครับในสามข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดศิลธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยวิธีใด
ข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และข้อหานวงเหนียวกักขังผู้อื่นหรือทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากอิสรภาพทางร่างกายถึงแก่ความตาย
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปอยู่ที่คอนโดของนายน้ำอุ่น เป็นคอนโดที่นายน้ำอุ่นอาศัยอยู่ดีกว่า ค่ะ

ไม่ใช่ของนายน้ำอุ่นหรอกนะคอนโดที่นายน้ำอุ่นอาศัยอยู่เนี่ยไปเกาะติดตั้งแต่ตำรวจได้หมายจับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอมีการรายงานสดจากนักข่าวของเราในพื้นที่ด้วย
แต่คุณนฤทธิ์เมื่อคืนนี้ที่เกาะติดอยู่เนี่ยนะครับที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ บอกว่าตำรวจ พยายามขึ้นไปเจรจาเกลี้ยกล่อมในน้ำอุ่นให้ออกมาจากห้อง
แต่นายน้ำอุ่นไม่ยอมออกมาค่ะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกมานะคะแล้วก็ลักษณะเครียดมากโทรศัพท์หาพ่อแม่ของตัวเองให้มารับ
อยู่บนชั้นหกใช่ไหมคอนโดที่นายน้ำอุ่นอยู่เนี่ยนะครับคือตาม อำนาจในการตรวจค้นจับกลุ่ม ผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเมื่อคืนนี้ตำรวจมีหมายจับแต่ไม่ได้มีหมายค้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีการพูดคุยเจรจาให้ออกมาเที่ยงคืนกว่าในน้ำอุ่นยังไงก็ไม่ออกมา นะฮะ ไม่ยอมออกค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจก็เลยใช้วิธีนี้ครับ ทำเหมือนกับถอนออกมา ถอนมาไม่ไม่พูดไม่คุยละเดี๋ยวรอเช้าหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปก็ได้ก็ลงมาจากชั้นหกของคอนโดมิเนียม
นะฮะ นายน้ำอุ่น ไม่รู้ยังไงนะเอาเป็นว่าตามรายงานข่าวคือโทรไปบอกพ่อกับแม่ให้มารับ ใช่ค่ะ แล้วพ่อกับแม่ก็ไปรับจริงๆนะคะ ใช่ค่ะ ขับรถไปรับในคอนโด นะครับนั่นแหละฮะตำรวจเขาตามตลอดเลยครับ แล้วทีนี้ในที่ระโหฐานที่ไม่สามารถที่จะ บุกเข้าไปที่จะ จับกุมควบคุมตัวอะไรเขาได้เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยต้องรอหมายค้นอะไรด้วยเนี่ยนะครับ รถคันที่ อืม
ช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยนะที่ออกไปสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ไปแวะเติมน้ำมันครับ ไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งแถวถนนรัชดาภิเษกท่าพระนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ตำรวจรออยู่เลยครับ ค่ะ ใช่ค่ะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนสี่กไก่คระคังเจ็ดหกหนึ่งสามกรุงเทพเป็นรถของพ่อแม่ของนายน้ำอุ่น ครับ
นายน้ำอุ่นก็อยู่ในรถนี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ

อะไรเนี่ย
เรารัชเดชหรือน้ำอุ่น
บุตรเนาะ เป็นบุคคลตามหมายนะครับ นี่นะหมาย
โดยใช้ความทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำผิดศีลธรรม

ขืนใจด้วยประการใดกระทำอนาจารแก่บุคคล
ต่ำกว่า สิบห้า ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้น

สัตว์อื่นได้ หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น

และเป็นเหตุให้ผู้ถูก

ค่าในร่างกายแก่ความตาย เรารับว่าเป็นนาย

ตามหมายถูกต้องไหมครับ
จะทำการควบคุมตัว

ได้
เป็นออมเล็ต
ที่ควบคุมตัวไป
อืมเนี่ย ค่ะน้ำอุ่นก็ใส่แจ็คเก็ตยีนใส่แว่นกันแดด นี่ฮะ ครับ
นายรัชเดชวงธบุตรวัยยี่สิบสี่ปีครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
เสียชีวิตของลาลาเบลพริตตี้สาววัยยี่สิบห้าปีนะฮะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานแปดนะครับ
หลังจากนั้นช่วงตีห้าตำรวจสืบสวนนครบานแปด
ก็นำไปส่งให้กับเจ้าของคดีเจ้าของทองที่ก็คือสนบุคโลนะครับ
ตามรายงานคือบอกว่าให้แม่มารับเพื่อจะกลับไปบ้านแถวบางบอน
โอ้โหตำรวจก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับเข้าไปแล้วก็อ่านหมายจับให้ฟัง
แล้วก็ถามว่าใช่บุคคลตามหมายจับหรือไม่ นายน้ำอุ่นก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ค่ะ

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะ ก็พาไปที่สอนอเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
มันก็มีคำถามว่าแล้วตอนที่พ่อกับแม่มารับไม่รู้เหรอว่าลูกชายถูกหมายจับ
ตำรวจเขาเฝ้าอยู่เนี่ยแต่ไม่ยอมออกจากห้องมาเนี่ยแล้วก็มารับออกจากคอนโดไป

ส่วนข้อหาทั้งสามข้อหาเนี่ยนะคะคือทางตำรวจไม่ได้แจกแจงรายละเอียดว่า
หลักฐานอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งการแจ้งข้อหาทั้งสามข้อหานี้
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตข้อหาในลักษณะของการกระทำอนาจารย์

กระทำความผิดในข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมและมีหลักฐานที่ชัดมากขึ้น ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้นะคะ ไม่ใช่สามข้อหา ครับ อืม
แล้วจบและถ้าสามารถขยายผลจนรู้ว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็สามารถออกหมายจับเพิ่มได้ไม่ใช่ว่าจบแค่นี้ อืมโอ้โหแล้วดูข้อหาเนี่ยฮะ คือ พาเขาไปทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยเห็นไหม
ทำอนาจารย์เขาโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ตามภาพเลยนะในกล้องวงจรปิดที่เห็นเลย
อีกข้อหาหนึ่งคือหน่วงเหนียวกักขังหรือทำด้วยประการใดให้ผู้อื่น
ปราศจากอิสรภาพทางร่างกายจนถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าฟังจาก การ แถลงของตำรวจในวันนี้เนี่ย
เท่ากับว่ายังต้องขยายผลต่อโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เสียชีวิตที่ชัดเจนของลาลาเบล
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ ครับ
นายน้ำอุ่นให้การภาคเศษนะคะก็คือรับในบางส่วน ปฏิเสธในบางส่วน
เดี๋ยวเราจะไปตามเรื่องนี้ต่อจากนักข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่สอนอบุคโลด้วยนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยน้ำอุ่นบอกว่าคือยอมรับว่าตัวเองเป็นคนในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจริง
เป็นคนในคลิปภาพในโลกโซเชียลจริงอันนี้ยอมรับ
แต่น้ำอุ่นบอกว่าไม่รู้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตจึงไม่นำลาลาเบลส่งโรงพยาบาล
คิดว่าแค่เมาแล้วก็ฟุบไป
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
พาน้ำอุ่นไปชี้จุดที่บ้านหลังที่จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมจากนักข่าวของเรา
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียรายงานสดมาจากสนบุคโลนะคะ

ครับขอบคุณคุณเขมสอนคุณภาคภูมินะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศที่สถานีตำรวจนครบาลบุคโลนะครับ
ต้องบอกว่าทางนายน้ำอุ่นเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำแบบมาราธอนเลยนะครับ
แต่ว่าทั้งวันทั้งคืนโดยจนถึงขณะนี้
ทางนายน้ำอุ่นเองก็ยังคงยืนกรานในการให้การภาคเศษนะครับ
และเจ้าตัวนั้นยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบล
ในขณะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหลังจากที่ได้มีการเดินทางมาทำการสอบปากคำในวันนี้นะครับ
เขาก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีว่าจะสามารถเอาผิดกับนายน้ำอุ่นได้ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเปิดเผยว่าผลการสอบปากคำในน้ำอุ่น
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษยอมรับว่าตัวเองเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพและคลิปต่างๆในโซเชียล
รวมทั้งคลิปวงจรปิดคอนโดจริงแต่ไม่มีเจตนาจะทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
เหตุผลที่ไม่พาไปโรงพยาบาลเพราะคิดว่าลาลาเบลเมาจนหมดสติไปเท่านั้น
จนมาทราบหลังจากญาติที่ติดต่อมาบอกว่าลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว
ส่วนแรงจูงใจที่พาไปคอนโดอ้างตกลงกับผู้ตายก่อนหน้านี้
และไม่รู้ว่าเป็นการกระทำความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง
สำหรับสาเหตุที่อุ้มลาลาเบลมายังล็อบบี้นะครับ
เพราะญาติต้องการจะเจอตัวและไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลคนเกี่ยวข้องทั้งหมด
หากมีผลเชื่อมโยงว่าบุคคลอื่นๆซึ่งในงานปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
ที่มีประมาณสิบคนมีใครเกี่ยวข้องกับผู้ตาย
แล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบลนั้น
ก็จะดำเนินคดีต่อไปโดยจะทำการสืบสวนสอบสวน
ร่วมกับตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งครับ
ตัวเขาเองเขาไม่ทราบว่าน้องลาลาเบลจะถึงกับเสียชีวิต นะครับ
เพียงแต่คิดว่า ลาลาเบล เมาคงจะเป็นภาคเศษนะครับ
ถ้าจากคำพูดของเขานะครับเขารับเพียงแต่ว่าภาพถ่าย
หรือ ตามคลิปต่างๆที่เขาอยู่กับน้องน้ำ ลาลาเบล ที่คอนโดนั้นเป็นเป็นตัวเขาเอง
เท่านั้นแต่ว่าเจตนาในการที่จะทำให้ ลาลาเบลถึงแก่ความตายนั้น
เขาเขาไม่ได้เจตนา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกอีกนะครับว่า
ตำรวจค่อนข้างมั่นใจในการกระทำความผิดของน้ำอุ่น
เข้าข่ายความผิดตามที่แจ้งข้อกล่าวหาไว้
โดยในข้อหากระทำอนาจารนั้นมีคำให้การบางประการของน้ำอุ่น
ชี้ว่าผู้ตายไม่สมัครใจที่จะไปคอนโดน้ำอุ่น
ซึ่งเป็นแรงจูงใจของตัวน้ำอุ่นเอง
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาพ่อและแม่ของน้ำอุ่น
ฐานพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือไม่นั้น
ต้องดูที่เจตนาพ่อและแม่ที่ทราบว่าน้ำอุ่นถูกออกหมายจับแล้วหรือไม่
ซึ่งตำรวจจะยังคงไม่ปักใจเชื่อจากคำให้การทั้งหมด
เพราะผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้สำหรับประเด็นการเสียชีวิตที่แท้จริง
ทางแพทย์ก็จะยังคงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะทราบสถานที่เสียชีวิตอย่างชัดเจน
พร้อมย้ำนะครับว่าคดีนี้ยังไม่จบอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผล
ขณะที่ได้รับรายงานจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าได้มีการพิตตี้สาวคนหนึ่งนะครับที่ไปร่วมปาร์ตี้ในบ้านบางบัวทองดังกล่าวมาแจ้งความไว้
แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดและยังไม่ได้รับรายงานการตรวจผงเกล็ดขาวที่พบในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
ส่วนหลังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางกลับไปนะครับ
ชุดสืบสวนได้ทำการสอบปากคำในน้ำอุ่นต่ออีกประมาณห้าชั่วโมง
ก่อนที่จะมีการนำตัวในน้ำอุ่นไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เพื่อให้สำนวนคดีมีความรัดกุม
โดยการชี้จุดบ้านที่บางบัวทองนะครับใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
โดยที่ตำรวจไม่ได้ให้สื่อตามเข้าไปด้านในของตัวบ้านให้สังเกตการณ์จากบริเวณถนนหน้าบ้านเท่านั้น
ต่อมาตำรวจนะครับก็นำตัวน้ำอุ่นกลับมายังสน.บุคโลทันที
โดยที่เจ้าหน้าที่ยกเลิกการนำตัวน้ำอุ่นไปชี้จุดที่คอนโดมิเนียม
โดยไม่มีใครทราบข้อมูลแน่ชัดว่าตำรวจยกเลิกการชี้จุดจุดที่สองทำไม
แต่ก็มีข้อมูลครับว่าชุดสืบสวนพบข้อมูลพิรุธบางอย่าง
ระหว่างที่นายน้ำอุ่นชี้จุดบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
จึงตัดสินใจเอาตัวน้ำอุ่นเข้ามายังห้องสอบสวนต่อ
ต่อมาช่วงหกโมงเย็นนะครับครอบครัวของลัลลาเบลและทนายความได้เดินทางมาที่สน.บุคโล
เพื่อพบพนักงานสอบสวนสอบถามประเด็นการเสียชีวิตของลาลาเบล
ที่ทางครอบครัวยังคงติดใจโดยรายละเอียดการเข้าพบนั้น
ครอบครัวยังคงไม่ชี้แจงใดๆกับสื่อมวลชน
แต่มีทนายความนะครับให้ข้อมูลมาว่าข้อหาต่างๆที่ตำรวจชี้แจงกับนายน้ำอุ่น
ครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไรแต่ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
และในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปติดต่อที่กระทรวงยุติธรรม

รวมถึงการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเก็บรักษาศพ
เพื่อใช้ในการตรวจสอบเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆในคดีต่อไปครับ ไม่มีอะไรครับ
วันนี้ก็คือแค่สอบถามผลแค่นั้นเอง นะครับผมเดี๋ยว ก็อยู่ในระดับที่โอเคครับผม ฮะ ใน ส่วนร่างอ่าในในส่วนศพของน้องนี่ทางครอบครัวจะดำเนินการยังไงต่อไป ตอนนี้เนี่ยในในส่วนศพของน้องนะครับก็ตอนนี้เบื้องต้นก็คือประสานกับทาง กระทรวงยุติธรรม
นะครับ ฮะซึ่งซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางไปพบท่านเลขารัฐมนตรีครับฮะแล้วก็จะพบท่านรัฐมนตรีในวันที่
คุณผู้ชมครับสำหรับในน้ำอุ่นขณะนี้
ก็ยังคงทำการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำต่อนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนของสนบุคโลเนี่ย
มีสิทธิ์ที่จะคุมตัวนายน้ำอุ่นได้จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ
และถ้าหากว่าตำรวจไม่ติดใจในตัวนายน้ำอุ่น
ก็อาจจะมีการนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรีทันที

ก็คือยังมีกระแสข่าวว่าทางครอบครัวของนายน้ำอุ่นเนี่ย
มีการเตรียมยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัว
ประเด็นนี้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ให้ข้อมูลมาว่า
จะต้องเป็นสิทธิชี้ขาดของพนักงานสอบสวน
ที่จะมองว่าคดีนี้จะสามารถประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนได้หรือไม่
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สน.บุคโลครับ

ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียและทีมข่าวด้วยนะคะ
เกาะติดต่อเนื่องมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
จะให้การยังไงก็ได้แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของนายน้ำอุ่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เลยยังสอบต่อจนตอนนี้ยังสอบปากคำอยู่เลยนะคะ
โอ้โห ควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืน

เอาเป็นว่าเขาให้การภาคเศษ
วันนี้ก็คือบอกว่าพาลาลาเบลไปที่ห้องเขาจริงนั่นแหละ

เห็นขนาดนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะส่วนข้อหาอาณาจารย์เนี่ยตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหานี้ได้
ตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ยนะครับ
ถ้าจะย้อนไปก็คือคืนวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนต่อเนื่องเช้ามืด
วันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนที่เพื่อนเขามาตามที่คอนโดมิเนียมที่นายน้ำอุ่นอยู่
แล้วก็ไปเจอลาลาเบลอยู่ที่โซฟาล็อบบี้แล้วก็พบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตีสี่ของเช้ามืดวันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนตำรวจมาตรวจค้นมาควบคุมตัวในน้ำอุ่นที่ห้องพักที่คอนโด
ตอนนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำอยู่วันหนึ่ง ก็ปล่อยกลับไป แล้วอีกวันหนึ่งก็เรียกมาอีก
ก็สอบปากคำอยู่อีกวันหนึ่งนะครับก็ปล่อยกลับไป
ในช่วงเวลานั้นนายน้ำอุ่น ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
เดี๋ยวย้อนไปฟังดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ในวันนั้นเนี่ยนะครับที่ตำรวจสนบุคโลได้เรียกตัวนายน้ำอุ่นมาสอบปากคำนะครับ
เมื่อสิบแปดกันยายนหลังพบว่าลาลาเบลเสียชีวิตอยู่ที่คอนโดของเขาหนึ่งวัน
การดื่มกินกันที่บ้านที่บางบัวทองนะฮะที่เขาจ้างลาลาเบลไปงานเนี่ย
น้ำอุ่นอ้างว่า เขาได้ตกลงกับลาลาเบลว่า
จะมาต่อกันที่คอนโดของเขาค่ะแล้วพอพบว่าฝ่ายหญิงเมาไม่ได้สติ
เพราะว่าดื่มเหล้าไปเกือบสิบช็อตนะฮะเหล้าเพียวแก้วเล็กเล็กอะฮะ
ที่เรียกเป็นช็อตเป็นช็อตเนี่ยเขาก็พาลาลาเบลขึ้นรถของเขามาที่คอนโด
ซึ่งลาลาเบลน่าจะหมดสติไปแล้วตั้งแต่สี่โมงเย็น น้ำอุ่นบอกว่าอย่างนี้นะ
ระหว่างทางยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าตอนที่อยู่บนรถ
ลาลาเบลฟุบอย่างเดียว เขาก็คิดว่าลาลาเบลสงสัยจะอ้วก
พอมาถึงคอนโดของเขาเขาก็อุ้มลาลาเบลขึ้นห้องอ่า
ตอนนั้นภาพวงจรปิดชุดนี้ยังไม่เปิดเผยออกมาด้วยซ้ำ
น้ำอุ่นบอกว่าเขาอุ้มลาลาเบลขึ้นห้องแต่พอภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยออกมา
โอ้โหแบบทุกซอกทุกมุมทุกขั้นทุกตอนจากลานจอดรถไปถึงห้องพักของเขาที่ชั้นหกเนี่ย
มันไม่ใช่แค่อุ้มแล้ว มันมันโอ้โหลากอะ นะ ใช่ค่ะ
น้ำอุ่นบอกในวันนั้นที่แถลงกับสื่อมวลชนบอกว่าเขาได้อุ้มลาลาเบลขึ้นห้อง
ก็คิดว่าคงเมาตามปกติ พอขึ้นมาถึงห้องพบว่าลาลาเบลปัสสาวะราด
ก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพราะคนจะเห็นว่าชุดไม่เหมือนกันกับบ้านที่อยู่ที่ปาร์ตี้
แล้วก็นอน โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าลาลาเบล ไม่ได้สติ
แต่จากคลิปในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าลาลาเบล เธอมีลักษณะเหมือนกับว่ามีปัสสาวะราดออกมาเนี่ย
ตั้งแต่ปากทางของลานจอดรถจะเข้ามาในตัวอาคารคอนโด แต่น้ำอุ่นบอกว่า อืม
เข้าไปห้องแล้วปัสสาวะราช ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อนอนไปก็จนนู่นนะฮะ
เข้าสู่เที่ยงคืนแล้วมีการโทรตามกันของบรรดาบ้านที่จัดปาร์ตี้
หรือว่าเพื่อนญาติของลาลาเบลที่ตามหาเขาก็เลยอุ้มลาลาเบล ลงมาวางไว้ให้ที่โซฟาที่ล็อบบี้
เพราะว่าแฟนกับเพื่อนของลาลาเบลติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะมารับตัวกลับ
เขาวางไว้ทิ้งไว้แล้วเขาขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาไม่อยากพบหน้าเขากลัวอันตราย
เพราะรู้ว่า เพื่อนกับแฟนของลาลาเบลจะมารับก็เลยปล่อยให้ลาลาเบลนอนอยู่ที่โซฟาเพียงลำพัง
ซึ่งเขายืนยันเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนว่านะครับนายน้ำอุ่นบอกว่า
ได้ยินเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายเฮือกหนึ่ง ของลาลาเบล ก่อนจะเดินจากมา
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไร ก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตแล้วเขาก็ขึ้นห้องของเขาไปนอนต่อ
เดี๋ยวไปฟังนะครับนี่คือเสียงสัมภาษณ์ที่นายน้ำอุ่นให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อสิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
หลังจากมีเหตุการณ์พบลาลาเบลเป็นศพหนึ่งวัน
ที่ผมอุ้มลงมาเหมือนตรงโซฟาผมผมยังได้ยินแบบว่าเสียงเอื้อกของเขาอยู่อะแต่แต่ว่าผมผมก็เลยคิดว่าเขายังรอดอยู่ ใช่ได้ยินเสียงเอื้อกครั้งครั้งหนึ่ง ใช่ แวบนั้นเราไม่คิดแบบโทรไปโรงพยาบาลหรือโทรตามกู้ชีพหรืออะไรยังไงมาช่วยเขา ผมไม่คิดว่าเขาจะเสียครับผมคิดว่าเขาแค่เมาแล้วก็อาจจะแบบไม่สบาย

เราก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าคำให้การของนายน้ำอุ่นวันแรกที่ถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำ
กับการให้ปากคำหลังจากมีการออกหมายจับว่ามันต่างกันหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าจะมีการออกหมายจับควบคุมตัวน้ำอุ่นแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ทางตำรวจบอกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องพิสูจน์ให้ได้แล้วก็จะมีความหมายในการดำเนินคดีมากเลยจริง
ก็คือช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
เพราะว่าตัวเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ก็อ้างว่าออกมาจากบ้านเนี่ยยังถามลาลาเบลอยู่ว่าไหวไหม
เบลตอบกลับไปว่าไหวยังคุยกันอยู่
แล้วน้ำอุ่นก็ให้การในวันแรกที่ถูกควบคุมตัวไปตั้งแต่สิบแปดกันยายน
ก็บอกว่าได้ยินเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายตอนที่วางไว้บนโซฟา
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ให้ช่วงเวลาไว้กว้างอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการบอกว่าเป็นคดีแรกเลยนะ
ตั้งแต่ทำคดีมาอาจารย์ปรเมฆทำคดีมากี่คดี
เป็นคดีแรกที่ตำรวจให้ช่วงเวลาการตายแบบยาวนานมาก
ไม่รู้ว่าตายช่วงไหนอะก็คือบ่าย
สามถึงช่วงแบบโอ้โหทุ่มนึงอะ
ตำรวจบอกว่าได้รับรายงานจากแพทย์มาว่าเป็นช่วงเวลาประมาณเนี้ย

ใช่ค่ะแต่ว่าบ่ายสามโมงเนี่ย
ลาลาเบลยังคุยอยู่กับเพื่อนอยู่เลย

แล้วก็สมาร์ทวอชของลาลาเบล

อันนี้สำคัญเพราะว่าจะต้องไปดูว่า

ลาลาเบลยังมีชีวิตอยู่ก็คือในบ้านที่จัดปาร์ตี้

เป็นคอนโดมิเนียมที่น้ำอุ่นอาศัยอยู่ด้วย

แต่ถ้าดูห่วงเวลานี้ณขณะนี้นะ
เพราะว่าห่วงเวลาแบบช่วงเวลาชัดเจนเนี่ย

ที่ตำรวจก็รอจากทางทีมแพทย์อยู่เนี่ย

ถึงสิบเก้านาฬิกาสิบหกกันยายน

พื่อนแล้ววางไว้ที่โซฟาล็อบบี้เนี่ย
อันนั้นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง

แล้วก็ มันมันไกลจากช่วงทุ่มหนึ่งที่แพทย์ระบุไว้ มากนะฮะ ใช่ แต่ว่าจากการคาดการณ์
เชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลา

เพราะจากการที่เจ้าหน้าที่
ไปรับร่างของลาลาเบลที่โซฟาเนี่ยค่ะครับ

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว

จากตีสามย้อนกลับไปแปดชั่วโมง

แต่ในน้ำอุ่นบอกว่าเนี่ยที่ผมยกมาที่โซฟาเนี่ย

เขาจะต้องยังไม่เสียชีวิต

บอกว่าเขาออกกันไปเนี่ย

อันนี้ยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่

พาเขาขึ้นรถมามาอยู่คอนโด

บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิต

เพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยที่ผมพามาที่โซฟา

ใช่ หรือจะไม่รู้กันหมดเลยก็

อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รอคำตอบอยู่นะคะ

ตำรวจเขาก็อยู่ระหว่างการขยายผล

ผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยหรือเปล่า

เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้

ทางเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
ออกมายืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ในตีนายนาธีสถิตพงศถาพร
ในคิวนายชัยพลพันนาอืม

จุดทูบสาบานกับสารพระพรม

ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
ไม่เกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบล
ในงานปาร์ตี้ไม่มีการมอมเหล้า
ไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศ

ถ้าผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
ข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องการตายใดทั้งสิ้นของน้องเบล นะครับแล้ว
ก็ไม่ได้เคยลวนลามหรือทำนานาจารย์ของนางน้องเดียแต่อย่างใด
ไม่ได้มีการมอมเหล้าไม่อะไรเลย

ถ้าโกหกหรือพูดเท็จ

ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแบบนี้

เขาก็ค่อนข้างจะออกมาให้ข้อมูลเยอะ

เพราะว่าคนนั้นเขาก็ไปแจ้งความไว้ เขามารับงานคืนก่อนลาลาเบลมั้ง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตื่นมาก็พบว่าถูกล่วงละเมิดอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้พี่น้องคู่นี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้ซึ่ง

คล้ายกันแล้วเขาก็ชอบแต่งตัวคล้ายกันเป็นเสื้อเชิดแขนสั้นลายแบบนี้ค่ะ
เขาก็สาบานทั้งคู่ว่าเขาไม่มีส่วนอะไรทั้งสิ้น
ใช่นะคะทีนี้ค่ะนายนาธีหรือในตีก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
หลังจากที่ตำรวจออกหมายจับน้ำอุ่นแค่คนเดียว
เขาบอกว่ายอมรับเลยว่าโล่งใจมากขึ้นเยอะ
หลังจากที่ตกเป็นจำเลยของสังคมมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์
เพราะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าหนักมากสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้
ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจทุกอย่าง
ขอปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ถ้าน้ำอุ่นให้การกับตำรวจแล้วซัดทอดมาถึงตัวเอง
ก็พร้อมจะตั้งทนายมาสู้คดีและจะงัดหลักฐานเด็ดออกมายืนยันเพื่อสู้คดีด้วย

เขาบอกว่ามีหลักฐานเด็ดแต่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามีพริตตี้รายอื่น
ที่เคยมาร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านของเขาพร้อมจะเป็นพยานให้
ว่าในครั้งก่อนที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเรื่องของการทำอนาจารย์การล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าการใช้ยาเสพติด
แต่ไม่รู้ว่าหลักฐานเด็ดอื่นยังมีอีกหรือเปล่า
ส่วนเรื่องที่มีนักสืบโซเชียลออกมาบอกว่า
ตัวในตีเนี่ยมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังจัดปาร์ตี้แต่ละครั้งไม่เห็นมีตำรวจมาตรวจสอบเลย
ในตีบอกว่าไม่จริงค่ะพวกเขาเป็นแค่กลุ่มคนที่ชอบดื่มเหล้า
แล้วมารวมตัวสังสรรค์กันเท่านั้นที่ผ่านมาอาจจะมีส่งเสียงดัง
อาจจะมีจอดรถไม่เป็นระเบียบ พอตำรวจเตือนก็ลดเสียงลง
พอคนมาเตือนก็ย้ายรถที่เกะกะขวางทางออกให้เพราะเคารพกฎหมาย
ขนาดในห้องที่จัดปาร์ตี้กันเนี่ยเขามีแสงเลเซอร์ใช่ไหมครับ
เขาบอกว่ากลัวไปกระทบเพื่อนบ้านผมก็อุตส่าห์เอาบอร์ดมาติด กั้น
ไม่ให้แสงเลเซอร์มันพุ่งออกไปนอกบ้านกระทบคนอื่น
เกรงใจเพื่อนบ้าน อ่าอันนี้เกรงใจแล้วนะ เกรงใจเพื่อนบ้าน ค่ะ
อยากให้รอดูตามรูปคดีตำรวจมากกว่า
จริงก็อยากไม่อยากให้เชื่อข่าวอะไรเยอะแยะมากมาย
อยากฟังจากตำรวจจากที่เราให้ปากคำที่เราให้สัมภาษณ์มากกว่าครับ

อย่างที่ผมบอกขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาสะทอดมาอย่างนั้นจริงเราก็พร้อมที่จะสู้ครับ
อันนี้ขอชี้แจงนะครับอันนี้ผมต้องถามพี่นักข่าวกลับ
ทุกวันที่มาสอนอที่ไปเคยมีใครมายุ่งไหม
ถูกไหมครับนะฮะอันนี้ผมถามพี่นักข่าวกลับดีกว่า
พี่ต้องเป็นคนตอบให้ผมเพราะว่าผมตอบได้เลยว่าผมไม่มี
แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ผมใช้คำนี้ดีกว่า
เข้ามาครับเข้ามามีเขาแจ้งร้องเรียนเข้ามา
แต่ว่าเราให้ความร่วมมือตลอด พอมันดังพอมันดึกเนี้ยเราก็เบานะครับ
เพราะเกิดว่าเขาบอกเสียงดังเราก็เบาให้
อย่างนี้อย่างเรื่องเลเซอร์อะไรอย่างนี้ที่เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาติด
ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะเรากันเลเซอร์มันออก
เราก็คือเราก็ต้องเซฟบ้านอื่นเขาด้วย
อ่าเขาบอกเขาจัดปาร์ตี้ก็
ค่ะเขาก็เคารพกฎหมายทุกอย่างเขาบอกแบบนี้

คือจัดปาต้งปาร์ตี้กินเหล้าอะไรกับเพื่อนความจริง
ก็น่าจะรู้เกรงใจเพื่อนผมพูดถึงบ้านอื่นนะ
รวมทั่วไป เขารวบรวมหลักฐานฟ้องกลับอยู่นะ
ไม่ใช่หมายถึงทั่วไปหมู่บ้านทั่วไป
ค่ะคือจะดื่มจะกินจะอะไรเนี่ย

ไม่จำเป็นต้องให้แบบเพื่อนบ้านมาบอกแล้วว่า

แต่ก็มีเพื่อนบ้านไปร้องเรียนเยอะนะเพื่อนบ้านเขาก็บอกนะคะ
ส่วนนายชัยพลหรือในคิวค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกัน
ในคิวนี่เป็นน้องใช่ไหมในคิวก็บอกว่า
อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนตัวเองกับพวกยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจทุกอย่างทุกเรื่อง
ไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างที่หลายคนคิดกันไปเอง
ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีการอนาจารย์
ไม่มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดใด
แค่รวมกลุ่มกินเหล้าเพื่อความสนุกสนาน
เพื่อความบันเทิงส่วนตัวเท่านั้น
อีกคนนึงนะคะอันนี้เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่ไปแจ้งความที่สพบางบัวทองอะค่ะว่ามา
ร่วมงานปาร์ตี้ที่นี่มา entertain ที่นี่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ถูกอนาจารย์อะ ครับ
ตัวในคิวบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วเมื่อวานที่เข้าไปที่สพบางบัวทองก็ไปชี้แจงเรื่องนี้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เขาโทรมาตอนไหนก็ให้ไปตอนนั้นตลอดครับ ไม่มีบ่ายเบี่ยง
ส่วนบ้านหลังนี้นะคะที่มีการจัดงานปาร์ตี้บ้านย่านบางบัวทองหลังนี้เนี่ยค่ะจากการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรากฏว่ามีการต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต คือจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นลานจอดรถ เป็นที่ จอดรถ แต่เขาต่อเติมขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นส่วนของการจัดงานปาร์ตี้ คือไม่ได้ขออนุญาต ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายธนกฤษแก้วมณี นิติกรชำนาญการเทศบาลเมืองบางคูรัฐ พร้อมด้วยรองปลัดเทศครับอืมบาลเมืองบางคูรัฐก็ไปติดป้าย ปิดใช้สถานที่จัดงาน
แต่ว่ามีการต่อเติมโดยไม่ได้ขออนุญาตค่ะก็คือเติมออกไปจนแบบจากที่เป็นโล่งจอดรถก็เป็นห้องแบบเนี้ยก็จะต้องไปชี้แจ่งกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมว่ามีการขอนุญาตถูกต้องไหมในการต่อเติมอะไรต่างเหล่านี้นะคะถ้าไม่ชี้แจ่งหรือชี้แจ่งไม่ได้หรือไม่ได้ขออนุญาตจริงเนี่ยลื้อถอนไปในสามสิบ
ว่าเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยเล่นเกมตามร้านแล้วใช่ไหมมือถงมือถือออนไลน์
เขาก็เลยทำเป็นที่สังสรรค์ ไปมาเพื่อนมากันเยอะขึ้นมากขึ้น
มันก็เลยกลายเป็นลักษณะจัดงานอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม อะก็เรื่องนี้เดี๋ยวรอความคืบหน้าความชัดเจนจากตำรวจเพิ่มเติม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผู้คนกำลังติดตามกันอยู่เนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสียชีวิตของพริตตี้ที่ไปรับงานในบ้านหลังหนึ่ง
แต่นี่มันคือเรื่องของการตายอย่างมีเงื่อนงำของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมันจะสะท้อนเรื่องราวอะไรอีกเยอะแยะในหลากหลายแง่มุมในสังคมทุกวันนี้นะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่แหละ ค่ะ
แต่บอกไว้ก่อนว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อ ใช่ค่ะ
เพราะคนที่เขาออกมาเปิดเผยเขาก็บอกว่างดดราม่านะครับ
เชื่อว่าท่านรู้จักดีอยู่แล้ว นะครับฝาแฝดที่เขาอ่าอ่า ค่ะ
ขึ้นชื่อเรื่องของสายมูเตลู เวทมนต์ต่าง ใช่
กุมารทองเต็มบ้านเขาเลยอะ ถูกต้องอ่าเวลามีอ่า
ใครเสียชีวิตหรือว่าคนในแวดวงวงการบันเทิงเสียชีวิต
เขาก็จะมักเจอเจอวิญญาณอยู่บ่อย
ใช่ค่ะแจ็คจิลแต่ก่อนเป็นในแบบหล่อดังมาก

แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีกุมารทองอะไร

เอาเป็นว่าแจ็คกับจิลครับจักรพันธ์และจักรพงศ์การสมพรสนะฮะ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าเรื่องการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ย
ขอออกตัวไว้ก่อนว่าของงดดราม่างดด่าทุกกรณี
เพราะรู้ว่าต้องมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด
พร้อมกับเล่าว่า วิญญาณของลัลลาเบลได้มาสื่อสารกับเขา
โดยบอกว่าเธอยังอยู่ในรถคันที่ผู้ต้องหาพาเธอไปที่คอนโดมิเนียม
ก็คือรถของน้ำอุ่นนะฮะ
พร้อมกับบอกว่าที่ญาติกับพี่น้องไปทำพิธีเชิญวิญญาณที่คอนโดห้องพัก
หรือแม้แต่โซฟาที่ล็อบบี้คอนโดนั้นน่าจะเป็นการทำพิธีผิดที่
กกระจิลบอกว่า จิตของลาลาเบลยังผูกติดอยู่กับรถคันที่เกิดเหตุ
ที่พาเธอขึ้นมาไปคอนโด
และที่มีการแชทคุยกับเพื่อนในกลุ่มไลน์ว่าเดี๋ยวเขาก็คิดว่าทำอะไรกันในรถหรอก
เพราะว่าลาลาเบลฟุบอยู่แบบนี้
กับจิลบอกว่าวิญญาณของลาลาเบลยังอยู่ที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดต่างเนี่ย
อันนี้ถือว่ายังไม่สำเร็จ
คือรถคันนี้ตอนนี้ตำรวจสนบุคโลก็ยึดไว้ตรวจสอบแล้วนะครับ
ส่วนรถที่ลาลาเบลขับไปที่บ้านย่านบางบัวทองเจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับแจ็คและจิลนะครับ
ได้เจอกับจิลจิลบอกว่า เมื่อค่ำวานนี้ยี่สิบสี่กันยายนราวสี่ทุ่ม
เขากำลังนั่งสมาธิบูชาเครื่องรางของขลังอยู่ซึ่งก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน
ลัลลาเบลมาสื่อสารกับเขา โดยบอกว่าเธอเคยติดตามและเป็นสมาชิกเพจของแจ็คและจิล
ก็เลยอยากมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็บอกว่าเธอยังอยู่ในรถคันนั้น

เวลาสิ่งพวกนี้จะสื่อสารกับกับกับใครก็แล้วแต่จะสื่อสารเป็นได้แค่คำคำหนูในรถ ผมจะบอกหลายๆรายการแล้ว
หนูอยู่ในรถ เอาไปหน่อย ทิ้งคำคำคำแล้วก็หายไป ตายที่บ้านตายในรถ
ที่คอนโดเราไม่รู้แต่ว่าน้องบอกว่าน้องอยู่ในรถเราก็เดาได้เลยว่าน้องต้องเสียชีวิตในรถ อันนี้ที่จิลเขาเล่านะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ
จิลยังบอกว่าหลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้สื่อสารกับลาลาเบลจนเข้าใจแล้ว
เขาก็เลยโพสต์ ลงในเฟซบุ๊คเพื่อต้องการจะช่วยเหลือลาลาเบล
อยากให้ครอบครัวของลาลาเบลลองไปทำพิธีเชิญวิญญาณที่รถอีกครั้งหนึ่ง
แม้ผลชนะสูตรของแพทย์จะระบุเวลาการเสียชีวิตในช่วงเวลาไหนก็ตาม
แต่เอาเป็นว่าลาลาเบลเธอยังอยู่ที่รถ
แต่ว่าศาสตร์ลี้ลับที่เขาอ้างว่าเขาสัมผัสวิญญาณสื่อสาร แล้วจิตยังอยู่ในรถอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ คาดว่าน่าจะเสียชีวิตในรถแต่เขาก็ไม่ได้ยืนยันนะนะ
เอาเป็นว่าเขาแค่สัมผัสได้สื่อสารได้ว่าลาลาเบลยังอยู่ที่รถ
และการออกมาพูดในครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาจะเกาะกระแสข่าว
ไม่ได้อยากดังนะครับแค่อยากช่วยเหลือแล้วก็แนะนำวิธีการช่วยเหลือก็คือ
ให้เอาเสื้อผ้าของใช้ของผู้ตายไปวางที่เบาะรถคันนั้น
แล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ออกมาจากรถ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
เพราะว่าลาลาเบลเสียชีวิตในวัยยี่สิบห้าปีซึ่งก็คือวัยเบนเจอร์เพศ
แล้วคุณผู้ชมคะจริงแล้ว สิบเก้า กันยายนคือวันเกิดลาลาเบลจะอายุ ยี่สิบ
จะพ้นยี่สิบห้าแล้ว มาเสียชีวิตซะก่อน
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องดวงของลาลาเบล

เรามีข้อมูลจากซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำและผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย
นายชนทัศน์ฤทัยผ่อง
สินแสเข่งบอกว่าได้วิเคราะห์ดวงย้อนหลังเพื่อเป็นสถิติศาสตร์
กรณีการเสียชีวิตของลาลาเบลค่ะ
คือลาลาเบลอายุยี่สิบห้าปีกำลังจะยี่สิบหก
อีกสามวันจะเข้าสู่อายุยี่สิบหกปีเพราะว่าวันเกิดก็คือสิบเก้ากันยายน
สินแสเข่งบอกว่าตามการวิเคราะห์ดวงของลาลาเบล
วันที่สิบหกกันยายน วันที่รับงาน ปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง ครับ
เป็นวันมรณะแตกแยกพลัดพรากตายจาก

เป็นเดือนที่เป็นศัตรูถูกทำร้ายจากเพศตรงข้าม
ดังนั้นด้วยหลักใหญ่สำคัญสามข้อนี้ค่ะ
สินแสเข่งบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ถ้าลาลาเบลไม่รับงานหรือเลี่ยงได้เธอคงไม่เสียชีวิตค่ะ
สินแสเข่งวิเคราะห์พื้นฐานดวงชะตาของลาลาเบลไว้แบบนี้นะคะ
เธอเป็นผู้หญิงที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยความยากลำบาก
ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์ในการใช้จ่าย
เป็นคนคิดล่วงหน้าแต่มีความเครียด
เป็นคนจริงใจกับคนทั่วไป
พื้นดวงชะตาเป็นคนดื้อรั้นอยากรู้อยากเห็น
เป็นผู้หญิงรักสวยรักงามไม่นิ่งอยู่กับที่

ดวงชะตานั้นมีเรื่องของความขัดแย้งจากการเป็นศัตรู
ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ
เธอตั้งใจทำดีออกไปกลายเป็นผลร้ายตอบกลับ
หรือช่วยเหลือผู้อื่นแล้วเหมือนทำคุณคนไม่ขึ้น
ดวงชะตาแล้วนะครับ ลาลาเบลเนี่ยเกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเกิดปีจอ แล้วก็เดือนกันยายนวันที่ สิบเก้า ในดวงชะตานั้นก็ถือว่าเกิดปีจอเนี่ยมีผลกระทบต่อ
ช่วงจังหวะวันที่สิบหกที่ผ่านมา

รอบอายุของ ลาลาเบล ยี่สิบห้า ปี
ถือว่าเป็นเบญจเพสอายุเข้าเคราะห์
ก็จะมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจจากเพศตรงกันข้าม
อีกทั้งจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดี
ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งแตกแยกพลัดพรากและตายจาก
ในดวงชะตาถ้าหากว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปถึงวันที่ สิบเก้า

ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันอยู่ในวันนั้นหมด
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งหรือว่าเพศตรงกันข้าม
หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรอบอายุเข้าเคราะห์

สิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างด้วยกันมารวมอยู่ในวันที่ สิบหก กันยายน
ผมวิเคราะห์เพื่อที่จะให้รู้อย่างน้อยที่สุดก็เป็นอุทาหรณ์
เพื่อที่จะให้ทุกชีวิตนะครับได้รู้จักระวัง
นี่ค่ะการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวัง
ถ้าตรวจสอบก่อนมีข้อมูลก่อนอย่างน้อยก็เตือนตัวเองว่า
ไม่ควรจะทำอะไรที่จะทำให้ชีวิตเกิดปัญหา
หรือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ
ก็เป็นตามหลักเรื่องของโหรศาสตร์อะไรแบบนี้
อ่าก็ความคืบหน้าของคดีก็ต้องตามกันต่อ